ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้า

คุณมิ้นคุณใส่เน็กไทยเรียนแบบผมเหรอ?
ใช่ หนูแต่งตัวเลียนแบบคุณชูวิทย์
ก็เห็นคุณผู้ชมเขาส่งไลน์มาเขาได้เสื้อมันก็อยากใส่บ้าง

ใช่คือเราแจกถึงสิ้นเดือนที่แล้วใช่ไหมคะ
แต่ว่าเขาบอกว่าคุณชูวิทย์ใจดีแจกเพิ่ม
ใครอยากมีเสื้อแบบนี้ใส่นะคะกติกาเราง่ายเหมือนเดิม

ส่งข้อความผ่านทางไลน์ย้ำอีกครั้งนะคุณผู้ชม
แต่ว่ามันไม่ได้มันไม่ได้เสื้อถ้าส่งมาทางไลน์เนี่ยค่ะ
แสดงความคิดเห็นแล้วก็ติดแฮชแท็ก
ตีแสกหน้าข้อความไหนที่ถูกใจทีมงานนะคะ

แจกวันละสามรางวัลค่ะ
เริ่มวันนี้วันแรกไปจนถึงหกตุลาคมเลยนะคะ
ย้ำย้ำอีกครั้งว่าติดแฮชแท็กตีแสกหน้า

ใครยังไม่มีไลน์แอดได้ แอดเราเป็นเพื่อน
เขาต้องส่งข้อความยังไงในไลน์

ที่ถูกใจท่านผู้ชมถูกใจแล้วเขาก็จะแจกเสื้อวันละสามตัว

เรียกว่าเดือนที่แล้วแจกแล้วแล้วก็แหม่

ผมไปที่ไหนคนก็ขอผมก็มีผมก็ให้นะ
ไม่มีบางทีผมก็ไม่รู้จะเอาที่ไหนให้

โอเควันนี้เรามาเข้าเรื่อง

ท่านผู้ชมครับผมอยากจะให้ท่านผู้ชมดูสองภาพนี้ในมือผม
เหตุที่ผมเอาสองภาพนี้มาให้ดู
เพื่อสะท้อนให้เห็นกระบวนการใช้กฎหมาย
ภาพนี้เป็นสวนส้มธนทร
จะเห็นได้ว่ามีการปลูกสวนส้มและก็มีกล้วยด้วย

อยู่ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
พื้นที่ใหญ่ครับบริเวณนั้นเป็นพื้นที่เป็นพันไร่

ที่ไปในรายการตีแสกหน้าเราก็ต้องพูดในประเด็นที่

ไอ้ด้านนี้เป็นสนามก๊อฟครับ

คุณมิ้นคุณมิ้นเคยชอบตีก๊อฟไหม?
ค่ะ นะฮะนี่คือสนามก๊อฟ
อย่างนี้จะเห็นได้ว่าพื้นที่ในการใช้ที่ดินเนี่ย

เป็นอะไรอะ ก็ผลิตผลทางการเกษตรเป็นพื้นที่ทำ
ถูกต้องครับปลูกส้มปลูกอะไร
ผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก็เพราะว่าเป็นที่ของนายบรรทูล
นายบรรทูลเนี่ยผมไม่ได้รู้จักเป็นส่วนตัว

ว่าเขาปลูกสวนส้มชื่อสวนส้มธนทร
อยู่ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่

สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ ยี่สิบ สามสิบ ปีที่แล้วนู่น
ทำมาก่อนที่จะมีการชี้ว่าเป็นที่ของสปกร
คือปัญหาของประเทศไทยเรามีที่ดินอยู่หลายประเภท
คนไทยเราเนี่ยก็อาจจะมีผู้ที่อยากไร้
ทางรัฐบาลก็เห็นแล้วว่ามีผู้ยากไร้เยอะ
ก็จะจัดสรรที่ดินแบ่งที่ดินให้
ทีนี้ปัญหาของเวลาที่จะแบ่งที่ดินให้กับเกษตรกรก็ดี

ก็จะเป็นปัญหาแล้วครับว่าจะแบ่งอย่างไรดี
หนึ่งในนั้นก็คือที่ดิน
สปกหรือสำนักงานปฏิรูปเพื่อเกษตรกรรม
นะครับก็อันนั้นหมายความว่าชื่อก็บอกแล้วว่าสปก.
ก็มีทั้งขึ้นอยู่กับพื้นที่ว่าไม่เป็นพื้นที่ใหญ่เกินไป
เอาไว้ปลูกมีกำหนดเงื่อนไขว่าเป็นผู้ที่ยากไร้
ผู้ที่เป็นเกษตรกรรมที่ไม่มีที่ทำกิน
ส่วนนี้ก็คือมีการจัดสรรให้ ค่ะ
เอาล่ะครับทีนี้ผมก็จะเล่าให้ถึง

พื้นที่ทั้งหมดรู้สึกว่าจะประมาณสี่ห้าพันไร่

เขา ถูกลื้อถอน
ไม่กี่วันนี้ ไล่ถอนพวกต้นส้มทั้งหลายกล้วยทั้งหลาย
มีรีสอร์ทไหม มีสิ่งปลูกสร้างไหม ไม่มี
เกษตรกรรม เกษตรกรรมนะล้วนเลย

ทีนี้ถามว่าผิดไหม
เจ้าของนี่ใจถึงนะคือคุณบรรทูลเนี่ยนะ
ใจถึงมากบอกอยากจะลื้อลื้อเลย
ลื้อเลยครับแม้ว่าเขาปลูกต้นส้ม
ปลูกมาด้วยใจเอาไปขายได้นะ
กำลังจะบอกว่าเสียหายโอ้โหประเมินค่าลำบากเลยนะคะ
นี่ถ้าลื้อกว่าห้าพันไร่ ใจถึงมากไม่สน
อยากจะลื้อเลยแต่ให้ความเห็นไว้ขบคิดว่า
เอ๊ะถ้าจะยกให้คนจนเนี่ย
ลื้อเสร็จแล้วเอาที่เปล่าไปให้คนจนนะคุณมิ้น
คุณมิ้นคิดว่าที่เปล่านี้จะเอาไปทำมาหากินได้ไหม

ต้องทำนู่นทำนี่อีกเยอะกว่าจะเอาไปทำเกษตรได้อีก
นี่พูดดีมากเลยแล้วจะเอาเงินที่ไหน

ไม่มีให้ แต่ที่ ปรับหน้าดินหรือว่าจะให้มาปลูก
ผลไม้ปลูกอะไรอีกเขาบอกว่าอย่างนี้ไม่ต้องไปลื้อ

เกษตรกรมาทำเลยเอาสวนส้มเอาเนี่ยไปเลยที่เขาปลูกอยู่
แล้วก็ส้มเนี่ยกำลังขึ้นเลยกำลังออกผลิตผล
ออกเป็นลูกออกมากำลังจะตัดเอาไปขายได้
ทั้งกล้วยทั้งส้ม
ส้มของเขาก็มีพันธุ์ที่ดีคุณภาพที่ดี
อันนี้ผมพูดให้ฟังเพราะว่าเจ้าของเขาอายุเท่าไหร่รู้ไหม

ไม่มีฮะไม่มีว่าจะไปยกให้ลูกเพราะว่าไม่มีลูก

คุณบรรทูลสวนส้มธนากรที่เชียงใหม่
ส้มนี้เขาเอาไปส่งให้กับจีนบ้าง
ปัจจุบันเขาไม่ทำแล้วที่เมืองไทย

ไปทำที่ลาวไปทำที่เขมรไปทำที่เวียดนามนะฮะ
ตรงนี้เขายินดีตัดแบ่งให้เกษตรกรที่ยากไร้
ตามนโยบายของรัฐบาลเพราะรัฐบาลเมื่อปีห้าเก้า
ออกกฎออกมสี่สิบสี่คือพลเอกประยุทธ์เนี่ยออกมสี่สิบสี่ออกมา

เลขที่ สามสิบหกทับ
เรื่องเกี่ยวกับ สอบที่ดินเกษตรกรทำกิน
โดยมีนโยบายอยู่สามเรื่องที่อยากจะยึดคืนพื้นที่ต่าง

หมายความว่าที่สปกรมากกว่าร้อยไร่
และมีการซื้อขายมีการเปลี่ยนมือ

ประการที่สองพื้นที่มากกว่าห้าร้อยไร่นะฮะ

ประการที่สามที่ดินที่ถูกการฟ้องร้อง
และก็จบสิ้นแล้วกระบวนการทางศาลจบสิ้นแล้ว
ที่ดินทั้งสามประเภทเนี่ยคือที่ดินของสปกนะสามประเภทนี้
ที่ดินสวนส้มธนทรมีพื้นที่เท่าไหร่
เกินห้าร้อยไร่ห้าพันไร่เนี่ยนะก็เข้าข่าย
นอกจากสวนส้มธนทรแล้วก็มีสวนส้มอื่นอีกพื้นที่มาก
เจ้าของเขาไม่ได้จะขอนะครับ
เจ้าของเขาบอกว่าอย่าไปลื้อเลย
เพราะลื้อแล้วเนี่ยมันเป็นที่ดินเปล่า
เกษตรกรมาก็ต้องมาปลูกอีก
เขาบอกว่าให้แบ่งไปอย่างนี้เลย

แต่สปกรคือที่เชียงใหม่เขาไม่ฟัง
เขานั่งตั้งตั้งหน้าตั้งตาลื้อนะครับ
เห็นไหมครับว่าเป็นส้มเป็นอะไร
คือมันกำลังออกผลคือใกล้ถึงฤดูเก็บเกี่ยวพอดีอยู่แล้วด้วย
ก็เท่ากับเสียของไปเลยไหมคะกว่าห้าพัน

คุณมิ้นครับไม่ได้ปลูกด้วยแบบปลูกปุ๊บ
อีกสามเดือนห้าเดือนมาเก็บได้เหมือนมะนาวอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ

กว่าจะโตและจะต้องมีการบำรุงรักษา
ทีนี้ผมเล่าให้ฟังเพราะว่ามสี่สิบสี่เนี่ยใหญ่กว่ากฎหมาย
มสี่สี่ออกมาก็คุ้มครองผู้ปฏิบัติด้วย
ก็คือถือว่ามีสิทธิ์อำนาจเด็ดขาด ครับ
ทีนี้ออกมาปีอะไรปีห้าเก้าปีนี้ปีอะไร

ไม่ถึงปีแล้วก็ถ้านับจริงก็ไม่ถึงปี เร็วไหม

ดำเนินการลื้อถอนปีหกสิบ
กระบวนการกฎหมายถ้าเร็วอย่างนี้ได้เนี่ยแหม

เพราะว่าเราทุกคนทำตามกฎหมาย

โอ้โหกว่าจะต้องรอการพิจารณาความยุติธรรมต้องรอจนถึงชาติหน้าไหม

ดีตรงที่ว่าเหนือกว่ากฎหมายเร็วรวดเร็ว
ก็ถ้าเกิดสปกรไปตกอยู่ในมือคนที่มาซื้อขายได้
อย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องหรือไปอยู่กับลายใหญ่
คืออันนี้เขายอมรับว่าเขาไม่ได้เข้าสู่กระบวนการปฏิรูปที่ดิน

คือเขามาก่อน เขาบอกเขามา ก่อนที่จะ มี อ่าคือ มาก่อนที่จะเป็นที่
มีการปฏิรูปนะครับมีสปกรเข้ามาก่อน
เข้ามาตั้งแต่ปีสามศูนย์นะครับ
ตอนนั้นพอปีสามหกก็มีการฟ้องร้องเขาโดยท่านตำรวจในยุคนั้น
ปรากฏว่าปีสามหกอายการยกฟ้อง

ต่อมาก็บอกว่ามันเป็นแปลงใหญ่
เขาก็รวบรวมเอาคนชาวบ้านเนี่ยห้าสิบหกสิบคนรวบรวมมา
แล้วก็มายื่นขอสอปกรนะครับ
จนปัจจุบันนี้ที่ประเด็นของผมพูดก็คือ
กฎหมายในมสี่สิบสี่ก็แล้วแต่รวดเร็ว
เพราะว่าสั่งมาปีห้าเก้านะฮะ
ปีหกสิบดำเนินการลื้อถอนแล้ว
ทำไมกับสวนกับผลไม้นี่เร็ว
แต่ทำไมกับสนามก๊อฟกับรีสอร์ท
มันถึงช้าและถึงไม่เดินหน้า
มสี่สี่นี่กับคนมีสตางค์นี่
หรือนายทุนมันไม่ขลังหรืออย่างไร
เบรกหน้าเนี่ยผมจะเปิดเผยให้ดูว่า

แถวเขาใหญ่เดี๋ยวเที่ยวหน้ามาดูครับว่าที่ไหน

เพราะคุณผู้ชมหลายคนก็ส่งไลน์มาถามประเด็นนี้เยอะเหมือนกันเบรกหน้า
มาฟังกันค่ะว่าแล้วทำไมสนามกอล์ฟก็ดีรีสอร์ทก็ดีอยู่ยงคงกระพันดีจังเลย
คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะยังส่งไลน์มาพูดคุยกับเราได้
วันนี้เชื่อว่าเป็นประเด็นร้อนด้วยเพราะว่าหลายครั้งเนี่ยมิ้นอ่านในไลน์หรือว่าในคอมเมนต์
คุณผู้ชมส่งมาเยอะในเรื่องของเกี่ยวกับที่ดินไม่ว่าจะเป็นการรุกล้ำสร้างรุกล้ำพื้นที่ป่าสงวน
หรือว่าการใช้ที่ดินผิดประเภทแต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าการลุกล้ำหรือผิดประเภท
ประเด็นมันอยู่ที่ว่าทำไม ที่ลุกล้ำเหมือนกันผิดประเภทเหมือนกันแต่ถูกปฏิบัติต่างกัน
ถูกต้องครับ อันนี้เรียนให้ท่านผู้ชมทราบก่อนว่าคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับ
ก็คือเลขที่ สามสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับเรื่องมาตรการในการแก้ไขปัญหาครอบครองที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมโดยมิชอบด้วยกฎหมาย ค่ะ
ลงวันที่ห้ากรกฎาคมห้า เก้าคือ ปีที่แล้วฮะเอาเป็นเรื่องใหญ่ๆเขาต้องการแก้ปัญหาการครอบครองสปก.ค่ะ อืม แปลงใหญ่สามกลุ่มด้วยกัน
สวนส้มเกินห้าร้อยไร่มีเป็นพันไร่
ประกอบร้อยไล่ที่สิ้นสิทธิ์เนื่องจากผิดเงื่อนไข

อันนี้ผิดเงื่อนไขเพราะว่าเขาไม่ได้ซื้อขาย

ประการที่สามก็คือพื้นที่สอปกรที่มีคำพิพากษาถึงที่สุดให้ขับไล่
ก็หมายความว่าถึงที่สุดแล้วผิดเงื่อนไขสารฟ้องสารฟ้องขับไล่
ทั้งหมดนี้คือสามประการในคำสั่งมสี่สี่เลขที่สามหก
ประเด็นของผมก็คือมีการดำเนินการเป็นบางส่วน
และบางส่วนไม่ได้ดำเนินการหรืออย่างไร
ส้มผมชี้แจงไปแล้วว่าโอ้พื้นที่เขาห้าพันไร่เขาทำมาอย่างนั้นอย่างนี้
เอาล่ะเจ้าของเขาบอกเขายอมเขาไม่ได้ขัดแย้งไม่ได้โต้แย้งแต่อย่างใด
แต่ว่าไม่จำเป็นจะต้องไปลื้อถึงขนาดนี้เพราะว่าเป็นสวนส้มไม่มีสิ่งปลูกสร้าง
คือมันจัดสรรประโยชน์ได้จากสิ่งที่มันมีอยู่ในพื้นที่
ต้องไหมครับถ้าเกิดอยากจะจัดสรรให้เกษตรกรคนจนก็แบ่งไปเลย
มองลึกซึ้งหน่อยนะสิ่งปลูกสร้างมีไหมคุณจะลื้อ
คุณตรงมากนะ คนจีนเขาเรียกไอ้พวกนี้คือหัวหัวสี่เหลี่ยม ไม่ใช่ตรงฉินนะหัวสี่เหลี่ยมคือโยนไปที่
หยุดที่นั่น คือไม่รู้จักคิดอย่างนี้จะไปลื้อทำไมสวนส้ม
กล้วยถ้าอยากจะให้คนจนก็ยกให้เจ้าของเขาบอกเขายินดี
ยกให้เลยยกให้คนจนคนจนก็แบ่งไปเลยสิบไร่ยี่สิบไร่อะไรต่าง
มาปุ๊บปลูกโอ้โหเก็บส้มได้เอาส้มไปส่งทำเป็นรูปแบบสากร
ทำมาหากินได้ทันที ใช่กำลังจะบอกว่าได้ทันทีตรงที่ว่า
เก็บส้มขายได้ตอนนั้นเลยด้วยซ้ำ นี่คือนี่คือปัญหาว่าทำไมไม่คิด
แต่กับผมจะเปิดให้ดูว่าแต่กับสนามก๊อฟ เออผมอยากจะเปรียบเทียบกับสนามก๊อฟ
ที่หนึ่งที่จังหวัดนครราชศรีมา
ก็คือที่เขาใหญ่นะครับเป็นสนามก๊อฟผิดมาตั้งแต่สี่ห้าปีที่แล้ว
นะครับเกินห้าร้อยไร่เพราะเขาบอกว่าที่แปลงนี้เนี่ยนะครับเมนรีสอร์ทหรูนะครับ
เป็นสนามก๊อฟนะครับอยู่ในพื้นที่ที่เขาใหญ่นะ บนถนนธนรัฐ
บนเนื้อที่กว่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก ไร่นะครับ พบว่ามีการบุกรุกลำรางสาธารณะ
ร้อยหกสิบสี่ ไร่ พื้นที่สาธารณะ เก้าสิบสี่ ไร่นะครับ
นอกจากนั้นแล้วยังทับทางสาธารณประโยชน์อีกสี่สิบแปดไร่
และที่สำคัญคุณมิ้นครับ อยู่ในเขตสปกจำนวน หกร้อยสี่สิบสี่ ไร่
เกินห้าร้อยไร่ไหม เกินห้าร้อยไร่ในกฎของมาตราสี่สี่สาม
แล้วยังมีอย่างอื่นที่ผิดกฎหมายข้ออื่นด้วย โอ้โหทีนี้ไอ้เจ้าของบริษัทสนามกอล์ฟเนี่ย
มันดันเป็นบริษัทใหญ่อยู่ที่เขาใหญ่เนี่ยนะ เอ่อ ชื่อดัง
คุณมิ้นจะเข้าไปนอนเนี่ยคืนละเป็นหมื่นค่ะคืนนึงเป็นหมื่นฮะ
ไปลื้อเขาไหม เงื่อนไขเหมือนกัน สี่ห้าปีแล้วใช่ไหม
หน้าตายังเป็นแบบนี้ เหมือนกันเนี่ยเงื่อนไขเหมือนกันนะครับ
ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลยถามว่ามันแตกต่างกันตรงไหนอะตรงเนี้ย
เพราะ ว่าที่แปลงหนึ่งเนี่ยมันเป็นสวนส้มนะครับเจ้าของหรือเปล่าคะ
ที่แปลงนี้เป็นสนามก๊อฟ ถามว่าสนามก๊อฟเนี่ยให้เกษตรกรทำมาหากินได้ไหม
ไม่ได้ค่ะเออนะเกษตรกรจะเอาที่สนามก๊อฟไปทำมาหากินแบ่ง
ไม่ได้มาลื้อ มีอะไรคอนโดมีโรงแรมเกษตรกรเขาเอาไปทำได้ไหม
แล้วเป็นที่สปกรไอ้นี่มันยังดูแล้วเหมือนสปกรเสียมากกว่าเพราะเป็นสวนส้ม
นะครับมันเกษตรกรแต่นี่เป็นสนามกอล์ฟ ก็ปรากฏว่าเอาไปแล้วทางเจ้าของเขาก็บอกว่า
แม่ที่แปลงนี้ตอนซื้อมาเนี่ย เมื่อซื้อมาจากบริษัทจากการยึดของกรมบังคับคดี
ปรากฏว่าซื้อมาแล้วมันผิดมาตั้งแต่ต้นเขาไม่รับรู้เขาซื้อมาแล้ว
ก็ต้องกลายเป็นคนถูกเพราะซื้อต่อจากกรมบังคับคดี นี่คือข้อต่อสู้ของเขา อืม
นะครับจนล่วงเลยมาปัจจุบันเนี่ยที่แปลงนี้ก็ยังเป็นสนามก๊อฟนะครับ
ยังไม่ได้ดำเนินการใดความมีมาตรฐานของกฎหมายเนี่ย
ในการใช้เนี่ย ถ้าอย่างนี้เนี่ยผมเป็นคุณบรรทูลสวนส้มเนี่ย
ผมก็รู้สึกน้อยใจว่าเอ๊ะทำไมกฎหมายเนี่ย
มันใช้กับผมคนเดียว อืม ทำไมมาใช้กับผมคนเดียว
ทั้งทั้งที่ผมปลูกส้มเนี่ยนะฮะยังลื้อเลยอืม
แต่ทำไมปลูกสนามก๊อฟ ปลูกรีสอร์ทปลูกคอนโด เหมือนกันครับ
เกินห้าร้อยไร่ในที่สปกรอย่างที่ผมบอกนะฮะ
พื้นที่ทั้งมีตั้งแต่พื้นที่ตั้งแต่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก ไร่
ลุกทั้งที่สาธารณประโยชน์นะครับลุกทั้งลำลางสาธารณะ
นะครับลุกทั้งที่สปกรคุณบินครับเยอะกว่าอีก
เยอะกว่าสวนส้มเมื่อสักครู่นี้อีก เห็นไหมครับว่า
ผมเอาเรื่องนี้มาพูดเนี่ย ผมไม่ได้รู้จัก ทั้งสองรายนะ ค่ะ
แต่ในฐานะที่ผมเอา เรื่องราวต่างมาเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า
ที่หนึ่งเป็นสนามก๊อฟซึ่งแน่นอนครับต้องเป็นบริษัท
ต้องมีเงินทุนใหญ่โตเหมือนกันนะครับบริษัทนี้เป็นพันพันไร่
ผมก็เชื่อว่าเขาก็คงต้องมีบริษัทเขาก็จดในรูปบริษัทนะครับ
ถามว่าทั้งสองอย่างเนี่ยรัฐไม่ได้ดำเนินการด้วยมาตรฐานเดียวหรือครับ
ท่านก็บอกนะคะว่า ประเทศไทยคือเราให้สิทธิมนุษยชนทุกคนเข้าถึงได้เท่าเทียมกัน
นั่นหมายความว่าปฏิบัติกับทุกคนเท่าเทียมกัน
นายกพูดด้วยเหมือนกันว่าเนี่ยชอบมีวลีที่บอกว่า
คนจนติดคุกในคุกมีแต่คนจนคนรวยยังไงก็รอด

คืออย่างนี้ครับตรงนี้ถ้าพูดอย่างนี้
ผมก็ต้องขอเอ่ยถึงเรื่องของนายบอสอีก
อันนี้คนก็ยังคงพูดถึงอยู่ทุกวัน
คือถ้าผมผมบอกว่าถ้ามีหลักฐานจริงเนี่ย

พิสูจน์ให้เห็นว่าถ้าเราใช้กระบวนการของกฎหมายเนี่ย
เพื่อให้ประชาชนได้เห็นไม่ใช่แค่คำพูด
ถ้าเราเป็นแค่คำพูดบอกคนจนคนรวยก็กฎหมายแบบเดียวกัน
พูดไปเนี่ยคุณมิ้นครับคนมันไม่ฟังไม่เชื่อ
ตัวอย่างไหนบอกว่าคนรวยคนจนปฏิบัติเหมือนกฎหมายเหมือนกัน
แล้วไอ้ปอสเนี่ยไอ้วรยุทธ์อยู่วิทยาเนี่ยห้าปีให้เขาเลื่อนกี่ครั้ง
พอจนสุดท้ายเนี่ยให้มาปรากฏว่าหนีไปซะแล้ว
ระยะเวลาห้าปีนี่มันไม่ใช่น้อย ถามว่าจะให้เขาเลื่อนจะให้เขาอะไร อืม
เพื่อพิสูจน์ให้สังคมได้เห็นว่านี่คือกฎหมายที่มีมาตรฐานเดียวกัน
ไม่ว่าคนจนคนรวยอ้าวแล้วทำไมต้องไปเน้นนายบอส
ก็ไอ้บอสมันรวยเป็นแสนล้าน รวยเป็นแสนล้านเมื่อรวยเป็นแสนล้านแล้วเนี่ย อืม
ก็ย่อมเป็นสิ่งที่จะพิสูจน์ให้กับสังคมได้เห็นว่านี่รวยจนเท่ากันหมด
ตรงนี้คือตัวพิสูจน์นะ ถ้า ไม่พิสูจน์ตรงนี้แล้วเนี่ย
เราเอาอะไรพิสูจน์ฮะเราเอาคำพูดนะฮะ

แล้วมันแบบว่ามันไม่มีหลักฐานนะแต่พอมีเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย
กลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับสังคมจับจ้อง
คืออย่างที่คุณชูวิทย์เอาภาพมาเปรียบเทียบเป็นสองภาพ
คือมันเห็นชัดมากเป็นตัวแทนของคดีหลายคดีที่มันเป็นเหมือนกับว่า
ฝ่ายหนึ่งเป็นคนฐานะไม่ได้รวยมากฐานะธรรมดาปานกลางหรือยากจน
กับอีกฝ่ายที่ฐานะรวยคือมันเห็นภาพชัดซะจนแบบ
ครับคุณมิ้นครับเขาบอกว่าภาพเนี่ยสามารถบรรยายได้มากกว่าคำพูดเป็นหมื่นคำ
เป็นพันคำผมอธิบายยังไงมันก็สู้ภาพนี้ไม่ได้
เพราะภาพของเกษตรกรรมที่เป็นสวนส้มที่กำลังถูกลื้อถอนตามคำสั่ง
เขาใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา ลุกล้ำสปกเหมือนกันเกินห้าร้อยไร่
เพราะว่าเป็นรายใหญ่เขาไม่ต้องการให้ลายใหญ่เนี่ยถือครองที่ดินแถมที่ดินเนี่ย
ถ้าสนามก๊อฟเนี่ยคุณมิ้นมันชัดเจนเสียกว่าอีกว่า
มันไม่มีประโยชน์กับเกษตรกรรมใดเลย

โดยส่วนรวมยึดเขาไหมก็ไม่ยึด

พื้นที่ไหมไม่แต่นี่สวนส้มนี่เห็นไหมเขาลื้อถอน
เขากวาดเอาแม้กระทั่งลากโอ้โหของต้นไม้อะ
คือเนี่ยไม่ให้เหลือซากเลย

และทำไมถ้าเป็นสนามก๊อฟทำไมเป็นรีสอร์ท
ถึงปล่อยให้เขาทำปล่อยให้เขาใช้สิทธิ์ได้

เช่นเดียวที่กับนายบอสนายวรยุทธ์
ซึ่งสามารถเลื่อนได้ในเป็นระยะเวลาห้าปี
ถ้าเกิดเป็นคนธรรมดาเนี่ยเลื่อนได้นานอย่างนี้ไหม

แต่สิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ย
ใช้กับคนจนใช้กับคนรวย
ใช้กับเกษตรกรรมที่รายใหญ่

ถ้าใช้เหมือนกันเนี่ยกฎหมายมันก็คือกฎหมาย

แต่มันเป็นปัญหาอยู่ตรงนี้แหละครับว่า
บางครั้งไม่ได้ใช้บางครั้งเว้นวักบางครั้งมีข้ออ้าง

ถ้าพิสูจน์ได้ว่าในบอสหรือในเบี้ยวเหมือนกัน

คือไม่ต้องให้คุณมิ้นไม่ต้องไปให้ใครบอกหรอกครับเราต้องเราต้อง
เราต้องอยากได้กฎหมายฉบับเดียวอยู่แล้ว
เราไม่ได้อยากใช้กระบวนการของกฎหมายเนี่ย
ความแตกต่างของสถานะ

ยังมีอีกกรณี
ณีที่เอาป่าชุมชน
เอาไปให้เป็นโรงงาน
ถามว่า ถามว่าป่าชุมชนเนี่ยมทมหาดไทย โอ้เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะ

คือยกเลิกป่าชุมชนแล้วไปยกที่แปลงนี้
ให้กับโรงงานเพื่อขยายโรงงาน
ถามว่าอย่างนี้มันหมายความว่ายังไง

จากของชาวบ้านนะป่าชุมชน
ผมก็ต้องอธิบายให้ว่าป่าชุมชนมันเป็นยังไง

ก็อ้างแล้วครับว่ามันหมดสภาพแล้ว
คือเห็นในทุนดีกว่าเดี๋ยวก็มาต่อกันนะว่า

สักครู่เดี๋ยวคุณผู้ชมช่วงหน้าห้ามพลาดนะคะ
ดูกันต่อที่คุณชูวิทย์ทิ้งท้ายไว้เรื่องของป่า ชุมชนครับ
ที่มีการถูกเปลี่ยนให้เป็นพื้นที่ขยายโรงงาน ครับ
เขาบอกว่าพลเอกอนุพง

รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย
อนุมัติให้บริษัทลูกกระทิงแดงใช้ประโยชน์ที่ดินสาธารณะ
ห้วยแม็กขยายโรงงาน
หลังชาวบ้านรวมตัวทำหนังสือคัดค้านเป็นทางการ

ผมใช้ข้อมูลของสำนักข่าวอิสลา

เป็นโรงงานผลิตน้ำ

ผมคงไม่ต้องขยายหรอกครับว่าน้ำอะไร
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ป่าชุมชน

อยู่ที่อยู่ที่ตำบล

สภาองค์กรชุมชนตำบลบ้านดง

เพื่อขอคัดค้านที่กระทรวงมหาทัย

ในเขตหมู่หกตำบลบั่นดง

เพื่อประกอบกิจการเครื่องดื่ม

โดยกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน

เพื่อประโยชน์สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน

เป็นป่าที่ประชาชนใช้สอยตามวิถีชีวิต

เขาเรียกว่าป่าชุมชน
อีกอันหนึ่งก็คือที่สาธารณประโยชน์

สภาพพื้นที่ป่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่
เขาบอกว่าที่สารประโยชน์เนี่ยนะ

สงวนให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน

ที่ดินที่ประชาชนได้ใช้หรือเคยใช้มา

ยังใช้อยู่หรือเลิกใช้แล้วก็ตาม

เป็นห้วยเป็นหนองเป็นชายตลิ่ง

กฎหมายถือว่าเป็นสาธารณประโยชน์ของแผ่นดิน

คือเท่ากับว่าอันนี้เป็นป่าชุมชน

มหาดไทยสามารถยกพื้นที่สาธารณะไหน

เช่าแปลว่าได้เงิน ใช่ครับก็ได้

จะให้โรงงานนี้เช่าที่ดินแปลง

ขอให้นายกสั่งการกระทรวงมหาทัย

โดยคนส่วนใหญ่พร้อมขอให้สั่งการหน่วยงาน

คืนพื้นที่เส้นทางสาธารณะให้ประชาชน
ส่วนใหญ่สัญจรใช้ประโยชน์ร่วมกัน

หนังสือที่ร้องเรียนเนี่ยไม่ได้มุ่งหวัง

ไม่มีประโยชน์ทางการเมืองแอบแฝง

ให้ประชาชนทุกคนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน
ของคนส่วนใหญ่เพื่ออนุชนรุ่นหลัง

ทุกวันนี้เรารณรงค์กันให้อนุรักษ์ป่าไม้

ก็ทิ้งไปให้เป็นอย่างอื่นอย่างนั้นเหรอคะ
มันมีระเบียบของกระทรวงมหาทัยอยู่นะครับ

ถ้ามีสภาพเสื่อมโทรมนะครับ
สภาพที่ไม่ได้เป็นสภาพของป่าชุมชนแล้ว
ก็สามารถที่จะให้กระทรวงมหาทัยเพิกถอน

ก็ขอยื่นมาหลายครั้งนะฮะ

มีการยื่นมาให้กระทรวงมหาทัยได้พิจารณานะครับ

ก็ต้องพิจารณาจากข้อเท็จจริงนะครับ
เมื่อยังป่ายังมีสภาพสมบูรณ์อยู่นะครับ
ถึงแม้โรงงานจะขยาย
เป็นผลจากเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่

คุณมิ้นครับผมพูดเรื่องนี้เพราะว่ากระบวนการใช้กฎหมายเนี่ย
มักจะมีหลายมาตรฐาน และมาตรฐานของคนที่เป็นนายทุน
มักจะเป็นอีกมาตรฐานหนึ่งกับชาวบ้าน
พูดง่ายว่าชาวบ้านเนี่ยก็จะขออะไรเนี่ยมันไม่ง่ายหรอกนะครับ
แต่ถ้าเป็นนายทุนเป็นบริษัทใหญ่พิจารณาค่อนข้างที่จะรวดเร็ว
แล้วถามว่าได้รับฟังเสียงของชาวบ้านหรือเปล่า
เขาบอกว่าได้สอบถามชาวบ้านแล้วชาวบ้านไม่ขัดข้อง

นี่เขาก็มีร้องว่าอยากจะรักษาป่าชุมชนไว้

แถมที่สาธารณะซึ่งเป็นประโยชน์กับคนส่วนรวมในบริเวณนั้น

ต้องมีลงมีรั้วถูกไหมครับ
จะต้องกั้นพื้นที่เพราะเขามีทรัพย์สินของเขา
นี่ไงครับนี่คือสิ่งที่ผมบอก
โยงไปถึงเรื่องของที่สวนส้ม นะครับอืม
โยงไปถึงเรื่องที่สนามก๊อฟเรื่องป่าชุมชน

คุณมิ้นเคยเห็นมสี่สิบสี่เนี่ยไปใช้ที่ภูทับเบิกใช่ไหม

ที่เขาไปลื้อที่เมื่อวันก่อนเจอระเบิด
แต่ว่าจริงแล้วที่ภูทะเบิกเองก็ไม่ได้รื้อได้หมดทุกอัน
มีหลายอันที่คุณผู้ชมก็ยังไลน์มาทวงถามว่า

กระบวนการมันต้องใช้กฎหมาย
ก็จึงมีการฟ้องร้องนะครับ
จนกระทั่งปลายทางอย่างที่สารตัดสิน

มันเป็นขั้นตอนทางกฎหมายนั้นเราเข้าใจนะครับ
แต่มันมีกรณีที่ผมอยากจะให้คุณมิ้นเห็นว่า
คือที่ภูทับเบิกเนี่ยเดิมเนี่ยเป็นพวกมงค์อยู่

มงค์เนี่ยจะช่วยเขาเรียกว่าเป็นมงค์ช่วยลบนะครับ

ภาคที่สองภาคที่สามก็เห็นว่า
มีมงค์มาแล้วก็เลยกันพื้นที่ประมาณสองหมื่นไร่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

เพราะมันทำให้กฎหมายสามารถศักดิ์สิทธิ์แล้วก็บังคับใช้ได้รวดเร็ว

ก็ต้องยอมรับในกระบวนการตัดสินที่ออกมา
แต่ประเด็นที่เราต้องการจะตีแสกหน้าให้เข้าใจกันก็คือว่า
ในเมื่อผิดเหมือนกันทำไมได้รับการปฏิบัติที่มันต่างกัน
ความรวดเร็วในการตามงานติดตามงานดำเนินการ

ด้วยฐานะของบุคคลที่เป็นเจ้าของเนี่ย

การปฏิบัติงานก็จะต่างกันแบบนั้นหรือ

จะมีมาตรฐานเดียวเพื่อสร้างความยุติธรรม